ส่วนทางด้านของฝ่ายความมั่นคงค่ะ ก็ขอให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนกหลังจากที่มีข่าวเรื่องของเอกสารที่ระบุว่ามีกลุ่มบุคคลเกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายเข้ามาในประเทศไทยนะคะ
ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่มีการติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด
ขณะที่ทางนายกรัฐมนตรีค่ะ ก็ระบุว่ายังไม่พบความเคลื่อนไหวของกลุ่มไอซิสค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสชระบุว่า
และอดีตผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติ
ยืนยันว่ายังไม่พบความเคลื่อนไหวของกลุ่มไอซิสในไทย
ดังนั้นขอสื่ออย่าเสนอข่าวให้เกิดความตื่นตระหนก
พร้อมยืนยันว่าการรักษาความปลอดภัยของไทยดีอยู่แล้ว
แต่ทุกคนก็ต้องช่วยเป็นหูเป็นตา
นายกรัฐมนตรียอมรับว่าการนำเสนอข่าวโดยไม่ได้รับการตรวจสอบ
ทำให้เกิดผลกระทบด้านการท่องเที่ยวและการลงทุน
โดยสั่งให้ตรวจสอบเอกสารที่หลุดออกมาว่าหลุดจากหน่วยงานใด
และเพราะเอกสารอยู่ในชั้นของความลับค่ะ

กล่าวว่าได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่เพิ่มความระมัดระวัง
โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีนักท่องเที่ยวจากประเทศต่าง
ซึ่งเข้าร่วมโจมตีกลุ่มไอซิส
พร้อมสั่งการให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบเอกสารลับ

ส่วนทางด้านของพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์รองนายกรัฐมนตรี
และรองหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสชระบุว่า
เอกสารที่ปรากฏออกมาอาจจะเป็นแค่การประเมินสถานการณ์

เพราะเนื้อหาที่เขียนยังไม่ชัดเจนและถือว่าไม่ใช่ข่าวกรอง
เป็นเพียงข่าวสารที่ให้ตรวจสอบว่าจริงหรือไม่
จึงไม่ต้องตกใจแค่ช่วยกันดูแลและสอดส่องค่ะ แต่อันนี้มันก็อาจจะเป็นการประเมินสถานการณ์เป็นข้อควรระวัง เพราะว่า
ข่าวเหมือนกันว่าเขียนมาเนี่ยมันไม่ชัด เป็นข่าว ซึ่งใครก็คิดได้เหมือนกันน่าจะมี ถูกไหมครับ แต่ว่า ผมก็มั่นใจส่วนที่เกี่ยวข้องว่าเขาได้ดูแลได้รักษาความปลอดภัยอย่างอย่างดีเยี่ยมนะครับ แต่ กลับมาที่เดิมก็คือว่าต้องพี่น้องประชาชน ทุกท่านเนี่ยจะเป็นหูเป็นตาดีที่สุด สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่ง
ที่ที่ยังไม่เกิดแล้วก็อยากเรียนว่าฝ่ายความมั่นคงเนี่ย
เขาทำกันเต็มที่แล้วดูแลกันอย่างเต็มที่
ซึ่ง อาจจะคนที่เอาไอแพดนี้ออกมาเนี่ย
มันอาจจะ ไม่ค่อยหวังดีหรือว่าอาจจะหลุด
หรืออยากจะสื่อสารคือแล้วแต่มุมมองของแต่ละท่าน
แต่เพียงแต่ว่าก็เรียนว่าฝ่ายความมั่นคงเนี่ยทำเต็มที่
แล้วก็ยังยืนยันว่าอันนี้เป็นข่าวสารที่เขาจะตรวจสอบ
มีรายงานจากหน่วยข่าวด้านความมั่นคง
ว่าตามปกติการแลกเปลี่ยนข่าว
ระหว่างประเทศจะแจ้งเตือนกันตลอดเวลา

กลุ่มก่อการร้ายเข้าประเทศทุกเดือน

ไม่เคยแจ้งเตือนเป็นลายลักษณอักษร

ประกบกลุ่มก่อการร้ายตลอดเวลา

เพราะไม่อยากให้ไทยเป็นคู่ขัดแย้งโดยตรง
ส่งผลให้เกิดอันตรายต่อไทยค่ะ